ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักระวังหัวใจไว้บ้าง
เพราะรักที่พบระยะนี้มีแต่ความต่างฐานะชนชั้นจนเป็นอุปสรรครัก
พบรักกับคนมีเจ้าของแล้วแต่ไม่แสดงตัว
คนมีคู่อาจมีเรื่องชู้สาวกับลูกน้อง
จะเดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามก่อปัญหา
สุขภาพไม่มีปัญหาสุขภาพรุนแรงมีแค่เจ็บคอ
ไข้หวัด ปวดหัวตัวร้อนจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
ระวังอุบัติเหตุการเดินทางทางน้ำกิจกรรมทางน้ำ
หรือแม้แต่ห้องน้ำเลี่ยงการเดินทางฝ่าฝนได้เป็นดี
การเงินรายจ่ายมีต่อเนื่องรายละเล็กละน้อย
แต่รวมกันก็มากอยู่ไม่เหลือเก็บออมมีเหตุต้องเสียเงินจากความแปรปรวนทางธรรมชาติ
การงานมีอุปสรรคไม่ราบรื่นไม่เป็นไปตามคาดหวัง
มีผลงานต่ำกว่าเป้าหมายมีเกณฑ์ไปปฏิบัติงานไกลจากบ้าน
หรือจากที่ทำงานเดิมมีปัญหายุ่งยากจากการงาน
หรือกิจกรรมทางสังคม
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์